ส่วนนักดำน้ำต่างนะฮะก็ได้กลับทั้งภูมิลำเนากลับประเทศ

ที่จริงแล้วเขาเป็นครูสอนดำน้ำอยู่ที่เกาะเต่านี่แหละ

เขาก็เดินทางกลับที่จังหวัดสุราธานีเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีพร้อมประชาชน
ก็ให้การต้อนรับสองนักดำน้ำนี้นะครับ
ก็คือนายนิโคพาสซี่ชาวเดนมาร์ค
และนายเอริกริชาร์ดบราวชาวแคนาดานะครับ
บรรยากาศการต้อนรับนี่คุณเป็นไปด้วยความอบอุ่นครับ
นำโดยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
พร้อมด้วยตัวแทนของหน่วยงานต่าง

ที่มารอรับกันอย่างเนืองแน่นที่ท่าอากาศยานานาชาติสุราธานีนะครับ
โดยทั้งคู่เป็นครูสอนดำน้ำบนเกาะเต่า
ที่ได้ไปร่วมภารกิจในการค้นหาและช่วยเหลือทีมหมูป่า
ออกจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานียังได้มอบประกาศนียบัตร
ยกย่องคุณงามความดีให้แก่ทั้งสองคนด้วยนะครับ
ทั้งยังเตรียมเสนอให้ขยายอายุวีซ่าพำนักในประเทศเป็นเวลาอีกหนึ่งปี

รวมถึงนายอีวานคาราจิตครูสอนดำน้ำชาวเดนมาร์กอีกหนึ่งคนด้วยครับ
ว่าราชการจังหวัดสุราธานียังเชิญชวนให้เด็ก
โดยจะให้ครูสอนดำน้ำที่เข้าไปช่วยเหลือทั้งสิบสามคนในครั้งนี้เนี่ย

และจะออกใบประกาศนียบัตรดำน้ำให้แก่น้องอีกด้วย
เห็นไหมดำน้ำก็จะได้เรียน
ปีหน้าผาก็จะได้เรียน
ไปดูบอลต่างประเทศก็จะได้ไปนะฮะ
อกจากนี้ทางจังหวัดและภาคเอกชนของสุราธานีเนี่ย
ยังจัดโรงแรมที่พักให้กับนายนิโคพาซี่และก็นายเอริกริชัดบราว
เมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนที่จะเดินทางข้ามไปยังเกาะเต่าในวันนี้
แล้วก็ชาวบ้านบนเกาะเต่าแน่นอนก็รอต้อนรับ
ครูสอนดำน้ำทั้งสองคนนี้นะครับ